ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะหิวในช่วงสายถ้ายังไม่ได้ทานอะไร

ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊กา
ขายอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
เขาบอกว่านอกจากก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยแล้ว
ลาดหน้าก็สุดยอดแล้วมีความแตกต่างไม่เหมือนที่อื่นเออ นี่ร้านนี้ครับ ยังไงอะ
ตี๋ยวเจ๊กาที่ตลาดสดสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยให้ดูหน้าตาก่อนนี่ไม่ใช่รา
นี่คือบะหมี่ นี่คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบโบราณแต๊ะ ใช่ครับ โอ้เป็นเส้นบะหมี่
จะต้องเป็นเส้นแห้งแบบนี้ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบว่าจะสั่งแบบเส้นเล็กก็ได้ ค่ะ
เส้นหมี่ก็ได้หมี่เหลืองก็ได้ถ้าเป็นแห้งแบบนี้แล้วก็ใส่ ถั่
แล้วก็เป็นอะไรที่ต้องทานดูก็คือราดหน้า
กำลังผัดเส้นเลยค่ะ ใช่แล้วล่ะครับกำลัง ผัดเส้นแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะทำออก มาเป็นจานให้ได้ทานกันบอกเลยนะครับว่าราดหน้าที่นี่อร่อยมากๆสูตรเด็ดของเราก็คือเป็น เป็นราดหน้าเป็นเส้นกรอบ
ลูกค้าติดอกติดใจเพราะว่าเป็นสูตรโบราณที่ขายมานานกว่า สี่สิบ ปี ให้ดูความพิเศษหน่อย โอ้ ยังไงคะ
บางคนเห็นแล้วเฮ้ยก็ราดหน้าทั่วไป เออมีหมูมีพริกไทยมีคะน้า ใช่ค่ะ
เป็นเล่นไปถ้ามันเหมือนอื่นทั่วไปผมจะมาพูดทำไมนี่เห็นแดงไหม
วงกลมให้ซอสแดงซอสพริก ราด หน้าใส่ ซอส พริก เป็นไง เฮ้ย ราดหน้าใส่ซอสพริกเหรอ
เป็นไง ไม่เหมือนที่อื่นนะครับบอกเลยว่าลูกค้าติดอกติดใจมากแบบนี้
ไปดูวิธีการการทำหน่อยกว่าจะมาเป็นราดหน้าแบบนี้เขาทำกันยังไง
นี่ครับ ผัดกับคณะก่อนคณะอ่อนๆเนี่ยมาผัดให้พอแค่สะดุ้งไฟนะ
เพื่อไม่ให้มันเละไม่ให้มันอ่อนให้มันกรุบกรอบนั่นเองนะครับ
แล้วก็ใส่น้ำ ซุปลงไปแบบนี้แล้วก็ตาม ด้วยเนื้อหมู ที่หมักจนนุ่มอ๋อ ทำไมถึงต้องเป็นซอสพริกครับ
แล้วต้องเร่งไฟนะ เร่งไฟให้แรงจนหมูสุกแล้วเทแป้งมันละลายน้ำลงไป
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับทีเด็ดของราดหน้าอย่างที่ผมบอก
ยังพอนึกออกว่าแต่ละร้านแต่ละที่คือมันมีหลายร้านแหละ

น่าจะเป็นแบบนั้นในการเพิ่มความเผ็ดความเปรี้ยวของมัน

ถูกต้องครับแล้วนอกเหนือจากราดหน้าเขามีขายเนี่ย
อย่างอื่นเขาก็มี ผัดซีอิ๊วไง อะไรคะ

ถูกต้องครับบอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้กัน

เท่าไหร่คะ ไม่แพงเริ่มต้นที่สามสิบบาท
ราคา ทั่วไปเลย อะ จ่ายง่ายสบาย กระเป๋า
ใช่ครับใครอยากจะลองไปสัมผัสความอร่อยที่ร้านนี้นะครับ
กับร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊กาตลาดสดสวรรคโลกตำบลเมืองสวรรคโลก
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ก็ลองไปทานกันดูร้านนี้จะปิดเฉพาะวันอังคาร

แล้วถ้าหากใครไปไม่ถูกแล้วก็ลอง
รองรองรองรอเรือมา อยากกินแล้วใช่ไหมเนี่ย

เจ๊กาครับหมายเลขโทรศัพท์ของเจ๊นะครับ

โอ้โหดิฉันยอมรับเลยว่า

แต่อยากได้แฟนขี้เล่นต้องเลือกเรานะ

แต่ถ้าเป็นคนนี้จะเล่น

เรื่องราวความอร่อยคุณก็เยี่ยมมากเลยนะ
มีแต่ของอร่อยมาฝากนะคุณชนะ
คุณทำตัวมีประโยชน์แล้วเนี่ยสงสารเหลือเกิน
คุณผู้ชมก็ส่งมาบอกว่าแหมเดี๋ยวคุณชนะก็น้อยใจแย่